ออกมาได้แล้วค่ะนายชุมพลพินสุวรรณอายุสี่สิบห้าปีชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
หลงป่าเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงตั้งแต่ยี่สิบเก้าธันวาคมหกวันห้าคืนนะคะ
วันห้าคืนล่าสุดเจ้าหน้าที่เจอตัวช่วงเย็นเมื่อวานไปนอนเปลือยอยู่ในน้ำ
สภาพคือหมดเรี่ยวหมดแรงเลยนะคะสุดท้ายก็คือช่วยออกมาได้
เดี๋ยวไปดูภาพการช่วยเหลือออกมาค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะกู้ภัยช่วยนำตัวนายชุมพลพินสุวรรณอายุสี่สิบห้าปี
ชาวบ้านหมู่เจ็ดอำเภอชายาจังหวัดสุราธานี
หลงป่าเขตอุทยานแห่งชาติแก่งกรุงตั้งแต่ตอนเย็น ยี่สิบเก้า ธันวาคม
นำออกมาแล้วนะคะ ส่งโรงพยาบาลค่ะมีคุณแม่แล้วก็มีลูกชาย
ดูอยู่ไม่ห่างเลยนะคะนายชุมพลเนี่ยเข้าป่าไป
กับนายพรสินพรมเลศหรือพรานโกะอายุสี่สิบแปดปี
พรานโกะเนี่ยเข้าป่าหาของป่าเป็นประจำนายชุมพลไม่ใช่คนในพื้นที่
ทำสวนอยู่ในหมู่บ้านไม่เคยเข้าป่าแต่ขอไปด้วย
จะไปหากบไปหาปลาเดินเข้าไปได้ประมาณห้ากิโล
กิโลเนี่ยเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเลยนะคะครับนายชุมพลเดินไม่ไหว
เหนื่อยเพราะไม่ค่อยได้เดินป่าพรานโกะก็เลยบอกว่า
งั้นชุมพล รอตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นลำทาน
ก็เอาข้าวของที่เตรียมมาวางเอาไว้เหมือนกับเป็นจุดนัดพบ
แล้วก็บอกว่านั่งรอตรงนี้นะพรานโกก็แยกไป
ไปหากบหาปลาผ่านไปชั่วโมงหนึ่งกลับมาที่จุดนัดกันไว้
นายชุมพลไม่อยู่แล้วแต่ของยังอยู่อ้าว
ตะโกนเรียกชื่อจนเจ็บคอค่ะพรานโกะบอก
หาจนค่ำก็ไม่เจอพรานโกะกับเจ้าหน้าที่ออกตามหาทุกวัน
สุดท้ายเจอช่วงเย็นเมื่อวานรวมแล้วห้าคืนนะคะ
รานโกะบอกว่าตอนที่เจอค่ะพรานโกะกับทีมรวมแล้วแปดคนก็ออกตามหาปกติ
ไปเจอนายชุมพลสภาพคือเปลือยกายนะคะนอนอยู่ในน้ำ
ตอนนั้นดูน่ากลัวมากก็เลยต้องช่วยกันจับตัวเอาไว้ให้สงบสติอารมณ์
คือตัวนายชุมพลเองก็เหมือนหวาดภาวะกลัวไปหมดทุกอย่างอะค่ะ
จับให้สงบสติอารมณ์เอาเสื้อผ้ามาใส่ให้เอาฟรอยมาห่อให้อบอุ่นนะคะ
ให้ดื่มนมจะได้มีแรงช่วยกันแบกลงมา
แล้วเส้นทางลงมาก็ทุลักทุเลก็เลยต้องใช้ไม้ไผ่อะค่ะ
ต่อเป็นเปรย์เป็นเปรย์แพร่นะให้นายชุมพลนอนแล้วก็หามเงินลงมา
คนหามหามกันจนหมดแรงอะค่ะแล้วก็ต่อแพรลากแพร่ไปตามลำทาน
แผลก็แตกเพราะมัดไม่แน่นไปชนโขดหินอีก
ทุลักทุเลไหมล่ะก็ต้องก่อไฟค้างคืนรอเจ้าหน้าที่กันนะคะ
นี่นะคะทุลักทุเลแบบนี้ พรานโกะก็เลยบอกว่า นี่ฮะ
นายชุมพลเนี่ยหายออกไปจากจุดนัดพบ
น่าจะเป็นเพราะว่ากลัวเจ้าหน้าที่อุทยานมาจับ

พอได้ยินเสียงพรานโกะตะโกนเรียก
ก็ยิ่งนึกว่าเจ้าหน้าที่ตะโกนเรียก

ไปหนีไปมันก็ไปไกลตะเลิศไกลกว่าเดิมนะคะ
จุดที่เจ้าหน้าที่ไปเจอตัวเนี่ยค่ะ
มันห่างจากจุดที่เป็นจุดนัดพบกันที่พรานโกบอกนั่งรอตรงเนี้ย ตั้งห้ากิโล อ่า

ถูกค่ะห้ากิโลในป่า
ส่วนเรื่องสิ่งเร้นลับในป่าเนี่ยนะพรานโกก็บอกว่าถึงแม้ว่าไม่เคยเห็น
แต่ก็เชื่อเพราะก่อนเข้าป่าทุกครั้งก็จะนึกถึงเจ้าป่าเจ้าเขาตลอดนะคะ

แล้วก็เป็นความเชื่อของคนในหมู่บ้าน

สร้างที่อยู่อาศัยกันตรงนั้นด้วยนะคะ
ฟังเสียงพรานโกะดูหน่อยค่ะ เขาอยากได้กบเขาไปจับกบเองแล้วก็อยากไปฝากแฟนที่เคียนซา
เขามีแฟนใหม่ แบบว่า ครับ หนุ่มๆอยากเจอโชว์ฟาเบอร์ นึกดูแต่อยู่อยู่ปะนั่นแหละครับอนุรักษ์ อ๋อเหมือนว่า เอาไปให้แฟนกิน อ่า
มีเจ้าหน้าที่มา อาจจะหูแว่ว ซึ่งคือเราจะบอกเขาไปก่อนแล้วบอกถ้าเกิดเจอเจ้าหน้าที่อะไรต้อง ครับ ครับอาจจะหูแว่ว ต้องเราหยบอยู่แล้วนะครับเราไม่อยากเจอ อะไรมันทำให้เขาแบบมันหลงมันอะไรขนาดนี้เจ้าหน้าที่ เราพอจะมอง ความกลัวครับ ความกลัวแล้วก็ความระแวง
นายปรีชาสังดวงยาง นายวานิชหงทองชาวบ้านที่ไปช่วยกันหานะคะ
ก็เอารูปให้ทีมข่าวดูบอกว่าโอ้โหตอนที่เจอนายชุมพลเนี่ยนะ
สภาพอ่อนแอมากถ้าให้ประเมินนะ
สภาพร่างกายน่าจะเหลือแค่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะ

เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะคะว่าช่วยเหลืออย่างยากลำบากขนาดไหน

เขาเหมือนได้ยินเสียงแบบเสียงคนเดินเสียงแบบ
เหมือนกับในใจของเขาเขาคิดว่าป่าไม้ไง
ทีนี้เขาก็เลยหลบป่าไม้
ไปหลบเสร็จแล้วยังได้ยินอยู่อีก

ทีนี้มาสรุปไทม์ไลน์ของผู้หลงป่าคนนี้ในชุมพลนะคะ ไล่เรียงกันไปเลย
ตามนี้เลยตั้งแต่ยี่สิบเก้านะคะหลงป่าไปก็ออกตามหากัน
สุดท้ายเจอช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ ทีนี้ค่ะพื้นที่ที่นายชุมพล หลงเข้าไปในป่าเนี่ยค่ะ
เป็นลักษณะคือป่าดงดิบเลยนะคะสภาพป่าอุดมสมบูรณ์มาก
ยิ่งหนีก็ยิ่งหลงเข้าไปลึกอะค่ะ

ทีมข่าวก็สอบถามชาวบ้านเรื่องความเชื่อด้วย
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านก็นับถือกราบไหว้
พ่อตาน้ำตกโตนเรือบินที่มีสารอยู่กลางหมู่บ้าน

อีกมุมหนึ่งก็คือนายชุมพลคงจะกลัวเจ้าหน้าที่จับ
ก็หนีเข้าไปหนีเข้าไปเรื่อยจนโอ้โหไปไกลเลย

ใช่ค่ะ ยังทันเวลาอยู่นะครับท่านผู้ชม